มาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ ตอนนี้เกาหลีเหนือได้ออกแถลงการเตือนนะคะ โดยบอกว่าพร้อมที่จะโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ รวมทั้งฐานทัพสหรัฐอเมริกาในแถบเอเชียนะคะ หากสหรัฐและเกาหลีใต้ยังคงซ้อมรบร่วมกันในคาบสมุทรเกาหลีค่ะ
เป็นการออกมาเตือนเกาหลีใต้และสหรัฐว่าหากทั้งสองประเทศยังคงเดินหน้าปฏิบัติการซ้อมรบประจำปีที่จะมีขึ้นในเดือนหน้า
เนียบประธานาธิบดีบลูเฮาส์ของเกาหลีใต้ และฐานทัพของสหรัฐในเอเชีย ส่วนดินแดนสหรัฐเป็นเป้าหมายรองลงมานะคะ โดยเกาหลีใต้และสหรัฐมีกำหนดซ้อมรบร่วมกันวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ร้อนระอุในคาบสมุทรเกาหลีค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะผู้นำเกาหลีใต้ได้เตือนว่า
มาตรการเข้มงวดที่ออกมาลงโทษเกาหลีเหนือจากกรณีทดสอบขีปนาวุธเมื่อเดือนที่แล้ว
อาจจะถึงกับทำให้ระบอบเกาหลีเหนือล่มสลายในเร็วขึ้นนะคะ
เนื่องจากเป็นมาตรการที่ส่งผลกระทบต่อผู้นำในเกาหลีเหนือโดยตรงค่ะ